แต่ว่าสัตว์บางชนิดนะฮะก็สร้างรายได้เป็นอย่างดี
ใครที่คิดว่าอยากจะมีรายได้ลองทำแบบพี่คนนี้ที่จังหวัดกาลสิน

เลี้ยงแล้วมีรายได้จริงเหรอคะคุณชนะ
ถ้าผมเลี้ยงส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีรายได้มีแต่รายจ่าย

แต่คุณพี่คนนี้คุณพี่พินิจในเป็นเกษตรกรหนุ่มไฟแรงเลี้ยงหนูแล้วมีรายได้จริง

พาไปเจอพี่เขาพี่พินิษฐ์ใน
แกเล่าว่าเริ่มต้นทำฟาร์มหนูนะปี๒๕
เริ่มจากการทำบ่อปูนขนาดเล็กสิบบ่อ
คือลองผิดลองถูกก่อนที่จะประสบความสำเร็จแกก็เจ็บมาก่อน
ผิดถูกกันมาสุดท้ายปัจจุบันครับมีบ่อเพาะเลี้ยงหนูทั้งหมดเก้าสิบหกบ่อ
สามารถผลิตหมูเนื้อ ส่งขายตามท้องตลาดได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวต่อเดือน
อ้าวแล้วมันขายได้ราคาดีไหมอะพี่ฮะพี่แกบอกว่าหนูเนี่ยนะส่งออกขายเป็นหนูเนื้อเนี่ย
อายุสามเดือนขึ้นไปเนี่ยก็ขายได้แล้วราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท

เออแพงกว่าเนื้อหมูเนื้อไก่อีกนะ
บอกให้กิโลนึงอะ เอ้าทีนี้ทำยังไงอะ จริง
คือทางฟาร์มเนี่ยเขามีอีกหนึ่งบริการก็คือแปรรูปถอนขนออกให้
คิดค่าแรงเพิ่มอีกกิโลกรัมละสี่สิบบาท
คือเรียกได้ว่าเป็นการส่งออกไปแบบพร้อมรับประทาน

แล้วกินได้เหรอกินยังไงผมไม่เคยกิน

เอางี้ละกันพี่นินัยบอกว่าเอามากินให้ดูเลย

เขาบอกว่าจุดเด่นของมันนะฮะก็คือเนื้อ เนื้อมีความมัน ไม่มีกลิ่นคาว
เหมือนหนูตามทุ่งนาคือพี่แกเลี้ยงสะอาดแล้วกินเนี่ยดูกินกินอร่อย
คือคนที่เคยกินผมว่าเขาน่าจะชอบนะ

แล้วนี่ตัวมันอวบอ้วนใหญ่ดูแลรักษาความสะอาดเป็นอย่างดี
เอาไปย่างร้อนหอมเนี่ยคุณดูสีดิ คือ เอามาเอามาถือเทียบกับไก่ย่าง เนื้อ มาก

จริงเพราะว่าตัวใหญ่ด้วยค่ะ

คุณผู้ชมใครที่สนใจอยากจะไปลองสอบถามข้อมูล

กับถ้าหากว่าอยากจะมีรายได้เสริม

พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็มีขาย

ที่นี่เลยที่พินิษฐ์ในฟาร์มจังหวัดกาลสิน

ด้วยเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะ